คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้คุณสุภัตราศรีปัจฉิมเนี่ย
ประจำพื้นที่นครศรีธรรมราชก็ดูสถานการณ์น้ำนะครับ
ซึ่งณขณะนี้บางแห่งนั้นอาจจะยังวิกฤตอยู่
แต่ภาพรวมเริ่มทรงตัวแล้วขยับมาดูกันต่อที่ชุมพรกันบ้างครับ
อำเภอสวีเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องรับมวลน้ำก่อนระบายลงสู่ทะเล
ตอนนี้น้ำยังคงสูงอยู่นะครับจะเดินทางเข้าออก
นั้นต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทาง ติดตามสถานการณ์ล่าสุดพร้อมกัน
กับคุณสุภัตรารายงานจากพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ

ชาวบ้านหมู่เจ็ดในตำบลนาโพอำเภอสวีนะคะ
ยังได้รับความเดือดร้อนจากน้ำที่ท่วมสูงมาหลายวันค่ะ
นี่คือสภาพบ้านเรือนของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรมาสามวันแล้ว
ชาวบ้านต้องใช้เรือสัญจรไปมาระหว่างกันส่วนคนไหนที่ไม่มีเรือ
ก็ต้องอาศัยเพื่อนบ้านเดินทางเข้าออกหมู่บ้าน
ชาวบ้านบางคนเริ่มเครียดเพราะไม่สามารถเดินทางเข้าออกไปทำงานได้
ขณะที่ไฟฟ้าในหมู่บ้านก็ดับมาตั้งแต่วันที่น้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมค่ะ
วันอาทิตย์ แต่จิตใจมันสบายมันเครียดนะ
ก็น้ำท่วมออกทำงานก็ไม่ได้

เงินผู้สูงอายุก็ไม่ได้ไปรับเลย

ทุกปีลงเลยปีนี้ไม่ลง

แล้วข้าวปลาอาหารอยู่กินกันยังไง
ทางอบตมั่งเทศบาลมั่งมาส่ง

ขณะที่นางสิริลักษณ์พลละเอียดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร
เดินทางเข้าช่วยเหลือชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลนาโพ

และเข้ากล่องช่วยเหลือในเบื้องต้น
ทั้งนี้ได้ย้ำกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน

ที่เริ่มเจ็บป่วยด้วยอาการเครียด

ซึ่งทางจังหวัดชุมพรได้จัดตั้ง

ทางสาธารณสุขก็ดีมากนะครับ

แจ้งปุ๊บนี่เขาจะมีออกออกไปด้วยเลยค่ะ

มาร่วมด้วยเดี๋ยวพอได้ข้อมูล

ก็จะมาแจกยาช่วยเหลือทันท่วงทีค่ะ
เมื่อกี้ก็เห็นเด็กตาแดงด้วยนะคะ

ตำบลปากแพรกและตำบลสวี
เป็นพื้นที่รับน้ำมาจากเทือกเขา

ซึ่งหากฝนไม่ตกซ้ำลงมาอีก
คาดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ

ทำให้ประชาชนนะคะในหลายชุมชน
เริ่มที่จะเก็บกวาดบ้านเรือนของตัวเอง

ในขณะที่น้ำเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอ